ราวพิธีกรรมโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยยุครัตนโกสินทร์นั่นก็คือพิธีโสกันโกนจุกค่ะ
เฮ้ย คุณชิสา ที่เห็นอยู่เนี่ยคนใช่ไหม
แต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มแล้วก็ทำเป็นพิธีการที่ดูเป็นการเป็นงานมาก

เป็นพิธีกรรมกลจุกที่มีมาแต่โบราณของไทยค่ะ ซึ่งคนสมัยก่อนตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์แล้วก็อยุธยา ครับ
เขาจะนิยมให้ลูกหลานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะไว้จุกคือมัดผมจุกกันนะคะ
โดยคนโบราณก็จะไว้กันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเก้าขวบสิบเอ็ดขวบนะคะ
ทำแบบนี้เพื่อทำไมเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะไม่ให้ลูกหลานเจ็บป่วยได้ง่ายแล้วก็มีอายุมั่นขวัญยืน
แต่พอโตขึ้นเกินกว่าวัยที่จะไว้จุกได้แล้วเนี่ยก็ต้องมีพิธีการโกนจุกหรือว่าการโสกันนั่นเอง
คนสมัยก่อนเขาก็จะมีการทำพิธีตามกำลังทรัพย์ตามฐานะหรือว่าความสามารถในการจัดงานนะ
แล้วแต่คน ถ้าเป็นลูกท่านหลานเธอคนใหญ่คนโตหน่อยก็จะจัดงานยิ่งใหญ่ไง ก็ทำแบบนี้กันมานานแล้วนะ
แต่งองค์ทรงเครื่องกันเต็มยศอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละนะคะเหตุที่ต้องโกนจุกออกเนี่ยเพราะว่าอะไร
ถึงเวลาที่เด็กเริ่มเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วไงมันก็ต้องเปลี่ยนทรงผมเพื่อความเหมาะสมถูก
ก็ต้องโกนจุกออกเพื่อบ่งบอกถึงสถานภาพด้วยว่าตอนนี้ไม่ใช่เด็กแล้วนะเป็นผู้ใหญ่แล้วถูกต้องค่ะ
นำคลิปมาให้เราดูกันแล้วก็จะบอกว่าปัจจุบันนี้พ่อแม่ก็ไม่ค่อยที่จะให้ไว้ผมจุกกันเท่าไหร่

เพราะว่าเรื่องความเชื่อในการไว้ผมจุกแล้ว
ป้องกันเรื่องของโรคภัยก็ไม่ค่อยมี

และอีกอย่างหนึ่งเด็กไปโรงเรียนเขาก็ต้องตัดผมตามระเบียบของโรงเรียนนะคะ